มารับหน้าที่แทนเชอรี่หนึ่งวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของนักร้องนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ
บี้ทัศภาคกันก่อนเลยต้องบอกว่าช่วงนี้ฮอตจริงอะไรจริง

ชุกไม่แพ้กันแล้วก็ดูเหมือนว่าจะชุกมากกว่าบ้านเราซะด้วยซ้ำไป
ไม่ค่อยมีเวลาได้กลับมาหาลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องเป่า
ซึ่งทางด้านคุณภรรยาเองเนี่ยเขาก็เคยออกมาเปลยนะว่า
มีแพลนจะซื้อบ้านที่ต่างประเทศด้วย
สำหรับสาวกุ๊บกิ๊บเขาเคยบอกเอาไว้แบบนี้
แล้วก็ที่ไทยอาจจะกลับมาบ้างแล้วก็ไปทำงานที่จีน
ลากลับมายากยากมาก
คือเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ยังคิดอยู่แต่แพลนไว้ก็อยากเอาไปอยู่ที่นั่น
ผมห่างกับลูกมันมันนานเกินไปใช่ผมซีเรียสเรื่องตรงนี้เหมือนกัน
คือเรากลัวที่สุดคือกลับมาเขาไม่เรียกเราผมเฟสไทม์หาเขาทุกวัน
ก็ค่อนข้างที่จะก็ง้อได้ครับ
คือคุยตั้งแต่แรกที่จะไปทำงานที่จีนอยู่แล้ว
ถ้าบี้แบบมีชื่อเสียงที่นั่นแล้วก็คงต้องอยู่นั่นยาวอะไรอย่างนี้

เรื่องที่อยู่ถาวรประจำอะไรอย่างนี้

คือตอนนี้อยู่ก็คงยังไม่ซื้อขนาดนั้นหรอกนะ

เนี่ยเมื่อวานเขาเพิ่งจะกลับมาไง น้องค่ะคุณ
เปล่างอนไม่ยอมคุยไม่ยอมให้กอด

ส่วนที่กุ๊บกิ๊บเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปล่อยภาพสุดเซ็กซี่เดี๋ยวจะมีภาพให้เราได้เห็นกัน

แซ่บจริงอะไรจริงอันนี้ของเปล่านี่รุ่นเล็ก

บี้ทัศภาคจะว่ายังไงมีอาการหึงหวงหรือเปล่า
ขัดใจป่าหรือไม่เอาไปฟังกันหน่อยเร็ว

เขาแบบนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วเออแต่ว่าเป็นแม่แล้วแซ่บ
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็
ได้ห้ามเขานะเอาที่เอาที่แบบเอาที่แบบสวยงาม แต่พี่ก็ชอบใช่ไหมพี่ชอบ เมียจะไม่ชอบยังไง